ส่วนการจับคั่วจัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังชิงการจัดตั้งรัฐบาล
ได้จำนวนสอสอน้อยกว่าแต่บอกว่าได้คะแนน
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างแย่งชิงการเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
พักเพื่อไทยบอกว่าสิบนาฬิกาวันพรุ่งนี้
จะแถลงกับพักร่วมรัฐบาลที่จะมาร่วมมือกันนะครับ
เป็นพักที่เป็นพักฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตย
และไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกสืบทอดอำนาจต่อไป

พักเพื่อไทยออกแถลงการและจุดยืนในการจัดตั้งรัฐบาล

พร้อมนัดพักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย
แถลงข่าวร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาล
ในวันพรุ่งนี้เวลาสิบนาฬิกามีรายงานว่า
แก่นำพักที่จะร่วมในการแถลงข่าวประกอบไปด้วย
พรรคอนาคตใหม่เสรีรวมไทยเพื่อชาติประชาชาติ
โดยไม่มีตัวแทนของพักภูมิใจไทย
ที่เป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ตั้งคำถามว่าการแข่งขันในสนามเดียวกัน
ออกแบบกติกาเอาเปรียบคนอื่นมากมาย

จำนวนสอสอก็ยังแพ้อยู่ดี
แต่จะขอรับเหรียญทองบนแท่นที่หนึ่ง

เช่นเดียวกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

และในวันมุธมัธนอมัธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
ที่ประกาศจุดยืนพร้อมยืนเคียงข้างฝ่ายประชาธิปไตย
พร้อมทวงถามมารยาททางการเมืองจากพรรคพลังประชารัฐ
ที่ควรให้พักที่ได้เสียงอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลก่อน

ผมก็ให้พรรคการเมืองที่มี
จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลไปเลยนะครับโดย
ผมเนี่ยไม่ได้เสนอมีข้อเสนอข้อแม้อะไรทั้งสิ้น
เพราะว่ามันจะทำให้การจัดลำบากนะครับ
จะยังไงก็ได้สำหรับพรรคเสรีรวมไทย
นะครับนะเพราะเราไม่ได้คิดถึงตัวเรานะครับ
คิดแต่ว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนก็โอเค

เลือกตั้งเพื่อทำงานให้พี่น้องประชาชนในระบอบประชาธิปไตย
แล้วใครเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะก็เห็นเห็นกันอยู่
ใครประชาธิปไตยนะมีเสื้อคลุมลายพรางแถมมาด้วยล่ะก็เห็นอยู่
ถ้าอันไหนที่ซีกไหน หรือฝ่ายไหนที่มีจุดยืน
ที่สนับสนุนการเป็นประชาธิปไตยโดยประชาชน
แล้วก็ไม่สืบทอดอำนาจ เราคงต้องสนับสนุนฝ่ายนั้น
ไม่ว่าฝ่ายนั้นจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาล
ก็แล้วแต่ครับการรวมกลุ่มก็คงรวมกลุ่มในลักษณะ
อย่างนี้สำหรับพรรคประชาชาติครับ
ขณะที่ฝั่งพักพลังประชารัฐนายสนทิรัฐสนทิจิระวงยืน

เพื่อจัดตั้งรัฐบาลมีความคืบหน้าไปพอสมควร
ได้พูดคุยกับทุกพักแล้วมีสัญญาณบวก
โดยพักยังมั่นใจว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นในเวลาไม่นาน
แล้วก็เอาเสียงที่ได้รับการสนับสนุนทั้งประเทศเอามารวมกัน แล้วถึงมา
ดำเนินการในสัดส่วนของสสพึงมี
นั่นคือระบบที่เคารพเสียงประชาชนทุกเสียงนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นการมองว่าพรรคใดที่ได้รับนะครับเสียงจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศมากที่สุด
นั่นคือหลักการที่พรรคพลังประชารัฐมองว่านี่คือการเคารพเสียงพี่น้องประชาชน
ใครรวบรวมเสียงได้มากจนกระทั่งสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นั่นคือความชอบธรรมที่แท้จริงนะครับ
เช่นเดียวกับนายจักรพันธ์ชูเพชรกรรมการบริหารพรรครวมพลังประชาชาติไทยยืนยันหนักแน่น
จะไม่ร่วมกับพักในระบอบทักษิณจุดยืนยังคงเหมือนเดิม
คือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ทิศทางของพรรคเราจะไปอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพรรคเราก็ชัดเจนตั้งแต่
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งด้วยนะครับว่าเรายืนอยู่ในจุดไหน
แล้วก็ถ้าจะร่วมจะร่วมกับใครเราประกาศชัดเจนว่า
ถ้าร่วมเราก็คงต้องร่วมกับพรรคที่เรา สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เครือข่ายติดตามสัญญาที่พักการเมืองให้ไว้กับประชาชน
เรียกร้องให้ ยี่สิบหก พักการเมืองที่เคยลงนามไว้

โดยมีผู้นำศาสนาคณะทูตเป็นศักดิ์ขีพยานว่า
หลังการเลือกตั้ง ยี่สิบหก พักการเมืองจะเคารพเสียงของประชาชน
จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยยึดเอาเสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่ง
ของสมาชิกสภาพผู้แทนราษดรและจัดตั้งรัฐบาล
โดยนำเอานโยบายที่แต่ละพักการเมืองได้ใช้ในการหาเสียง
บูรณาการกันอย่างจริงจัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน